เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าถ้ำเพชรโพทองแล้วนะครับ
เราอยู่กับพี่ต้นเจ้าหน้าที่ประจำที่นี่นะครับ

ลักษณะที่เราเห็นข้างหลังผมก็คือถ้ำเพชรโพทองนะครับ
ความยาวของถ้ำหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับจะแบ่งเป็น ห้าห้อง อืม

คือห้องแรกใช่ไหมฮะ ไปเลยครับคุณผู้ชม ใช่ครับห้องแรกครับ
โอ้นี่คุณผู้ชมเริ่มเห็นแล้ว เป็นสีเขียวนะครับ
แบบแห้งๆคุณผู้ชมมันไม่ได้เปียกจับได้ปะ
นี่จับได้เลยนี่มันจะเป็นชื้นๆเปียกๆอยู่

นี่ครับตรงนี้จะอยู่เป็นใจกลางห้องเขียวมรกตครับ

แต่ห้องนี้มีคุณสมบัติพิเศษอยู่อีกสองอย่าง
ถ้าเราขึ้นไปบนรากไม้ตรงนั้นเรามองกลับลงมา
ตัวสีเขียวเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีเขียวเข้มเหมือนตะไคร่น้ำหนาเลย
ถ้าเราลงไปข้างล่างนี้เรามองกลับมาจะเป็นสีทอง

นี่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกี่ยวกับแสงและเงา
เพียงแค่เราปรับมุมมองสีของผนังห้องก็จะเปลี่ยนไป
จากสีเขียวมรกตก็จะกลายเป็นสีทองแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับ ห้องต่อไปห้องที่สามครับ
ห้อง ห้องโถงอุโมงค์ใหญ่นะครับผมซึ่ง
เราจะเริ่มเห็นใบบัวทองจากห้องนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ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

แต่สำหรับคนที่มาเที่ยวคือถ้ามีไฟก็สามารถเข้ามาได้
เอาละครับพี่ต้นตอนนี้เราออกมาหน้าถ้ำแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะมาเที่ยว
ก็สามารถมาเที่ยวถ้ำเพชรโพทองได้ทุกวันนะครับ
ขอบคุณพี่ต้นมากนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัด
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง